ค่ะก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะค่อนข้างยาก

มีการแสดงอีกเรื่อยก็ติดต่อได้นะคะ
อ่า
ฝึกฝนการแสดงไงบ้าง เปลี่ยนบทบาท
ตอนนี้ก็มาเป็นนักแสดงแต่เอาจริงหนูยังเป็นนักแสดงฝึกหัดค่ะ
ยังไม่คือหนูก็ยังไม่กล้าพูดว่าหนูเป็นนักแสดงเต็มตัวอย่างนี้ค่ะ
แรกมีเกรงไหม เก่งค่ะตอนแรก
เข้าฉากกับ Enjoy นะคะ นี่ค่ะฝั่ง Enjoy ทั้งหลายที่สบตากันนี้
อยากจะบอกว่าที่ข้อสามค่อนข้างเป็นไปได้ง่าย
เพราะว่าพี่ๆทุกคนเขา professional มาก
ก็เป็นมีความมืออาชีพมากค่ะไม่ว่าจะเป็น
ฝั่ง เอ็มจอย เองก็ดีหรือ investor เองก็ดีค่ะว่า
หนูก็เรียนรู้จากพี่ๆเยอะเหมือนกัน
ค่อนข้างกลัวนิดนึงนะคะแต่ทุกคนก็เหมือน
อ่าเหมือนได้เจอสังคมใหม่ค่ะมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ
มันได้เปิดประสบการณ์ที่ดี ไปเรียน
ก็มีเวิร์กช็อปก่อนเล่นนิดนึง แต่หมายถึงว่าลงเรียนการแสดง ใช่ค่ะยัง ตอนนี้ บี เอ็น เค ก็จะแบบทยอยในการที่จะมาการแสดงมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะก็ออนก็เป็นคนหนึ่งที่เวลามีโอกาสเข้ามาก็จะไม่ยอมเสียโอกาสไปค่ะก็
นี้อยู่ก็อยากให้น้องทำตามความฝันตัวเอง

ใช่ค่ะ แฟนๆแบบเทียบอะไรกันนะคะ

อยากจะบอก อยากจะบอกเลยนะคะว่า
คือเราเป็นหนัง rom-com ก็คือ romantic comedy ค่ะ

สนุกเหมือนกัน เรียกว่าเราไม่หวั่นใจกับกระแสที่เปรียบเทียบระหว่าง ค่ะไม่หวั่นค่ะ เพราะว่ามันหนังมัน
คนละแนวหนึ่งแล้วก็อีกอย่างก็บทก็คนละ character กันเลย แล้วก็อีกอย่างคือสิ่งที่เราทำได้คือเราจะทำให้ บี เอ็น เค
ได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็หนูกับพี่เชอร์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงรู้จักกันมากยิ่งขึ้นก็